ถ้าเป็นวันศาสตร์จีนครับนะครับแป๊บเนี่ยฮะ พูดถึงวันศาสตร์จีน ครับ
ปั๊บก็จะถือขนมเทียนขนมเค็ง
นี่แหละครับจะพาไปย้อนตำนานขนมเข่ง
เขาบอกว่าอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผม
ขนมเข่งนะครับของเจ๊กิมเหลียง ในอำเภอสวรรคโลกนะครับผม ค่ะ
นี่แหละครับถ้าบอกว่าเจ๊กิมเหลียงปั๊บ
ทุกคนจะคิดถึงทัศาสตร์จีนเมื่อไหร่มาทันทีแล้วครับผม
ที่บ้านเลขที่สามสิบทับเก้าถนนหลวงพ่อเจ้าริมน้ำ
ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
นางกิมเหลียงสุวรรณชื่นหรือเจ๊กิมเหลียงวัยแปดสิบสี่ปีครับ
กำลังง่วนกับการเตรียมเครื่องขนมเทียน
เพื่อออกขายให้ทันเทศกาลศาสตร์จีนในปีนี้แหละครับผม

กิมเหลียงเล่าว่าแม่หัดให้ทำขนมเทียนขนมเข่ง
มาตั้งแต่สมัยเด็กครับจนอายุยี่สิบปีนะครับ
ก็ทำออกขายในตลาดสวรรคโลกมาจนถึงปัจจุบันก็ปี
ตอนนี้ครับนับได้รวมแล้วก็หกสิบปี
เพราะอายุตอนนี้นะครับ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะครับ
ก็จะทำขายเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญอย่างตรุษจีนศาสตร์จีนเท่านั้น
ขนมเทียนที่ทำส่วนใหญ่ก็เป็นไส้เค็ม

เพราะว่าไส้หวานก็อีกแบบหนึ่ง

วัตถุดิบที่นำมาทำขนมเทียนนะครับ
ก็เป็นคือเอานำการทำไส้แบบนี้แหละครับ
เอานำมาทำไส้ก็จะมีทั้งถั่วเขียวซีกหมูหมูสับพริกไทยป่น
น้ำมันหมูเจียวที่เจียวด้วยตัวเองนะครับผม
แป้งข้าวเหนียวเป็นบอกว่าต้องเป็นแป้ง ข้าวเหนียวที่ดีมากๆ นี่สูตรโบราณทำ

การนึ่งกับการนึ่งขนมนะครับ
ความร้อนต้องสม่ำเสมอ ระหว่างนึ่งนะห้ามเปิดฝาเด็ดขาด ใช้เวลานึ่งชั่วระยะเวลาทูบ ทูบบดต้องบุด
ธูปหมดเนี่ยสองดอกนะฮะ อ๋อคือคือต้องตอนนึ่งต้องจุดธูปเอา
แล้วก็ ทิ้งเอาไว้ให้ธูปทั้งสองดอกหมด ใช่ครับ เมื่อกี้ผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมช่างภาพของเราถ่ายธูปมา
ก็เป็นวิธีการนับเวลานั่นเองนะครับ

ราคาขายขนมเข่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ขนมเทียนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ใครอยากลิ้มลองความอร่อยก็สามารถติดต่อได้ที่
หมายเลข ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า นะครับ
สำหรับวันศาสตร์จีนเป็นวันที่ชาวจีนจะแสดงความกตัญญู

ตรงกับวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด
ตามปฏิทินจันทรคติของจีนปีนี้
ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ

หลายบ้านก็คงจะเตรียมของในการเส้นไหว้อยู่นะฮ